บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยรัฐ
แต่ต้องบอกว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เฉพาะคนไทยรัฐ

มาจากเราอยากจะทำหนังสือ

เกี่ยวกับในหลวงราชการที่เก้า

ร่วมแรงร่วมใจกันทำตรงนี้ขึ้นมา
ก็เลยคิดว่าบอกว่าทำเป็นหนังสือพิมพ์พิเศษ

แล้วก็วงการสื่อนะครับก็ที่ที่จะเอาสื่อตรงนี้เทคโนโลยีตรงนี้มาใช้
แล้วก็ผสมผสานรวมถึงแสงสีเสียง
โดยที่ต้องไม่ทิ้งความที่มีคุณค่าของหนังสือไปด้วย
สำหรับบทบาทของทั้งสามสื่อในเครือไทยรัฐ
นะครับทางกองบรรณาธิการของหนังสือพิมพ์ก็เป็นคน รวบรวมคอนเทนต์แล้วก็จัดทำ
ว่าจะเป็นหารูปหรือว่าเขียนข้อเขียนข้อความต่างนะครับที่จะอยู่ในอยู่ในตัวของหนังสือพิมพ์ฉบับนี้
ส่วนของทีวีก็จะเข้ามาช่วยเสริมในส่วนของมัลติมีเดียต่างที่จะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อภาพหรือตัดต่อเสียง
หรือว่าไปค้นหาเสียงค้นหาภาพต่างรวมถึงกราฟิกที่เราทำขึ้นมา
แล้วก็ด้านเทคโนโลยีของแอปพลิเคชันตัวนี้
งานแรกเลยก็ว่าได้ที่ไทยรัฐได้ใช้สื่อทั้งสาม แขนง
ผสมผสานรวมกันทำผลงานออกมาในงานนี้

มีทั้งวิดีโอทั้งเสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงหรือเสียงอะไรก็ตาม
ก็จะทำให้การรับชมเนี่ยมีอรรถรสมากขึ้น
แล้วก็เป็นการเรียกว่าเปิดมิติใหม่ของสื่อก็ได้
ที่อยากจะนำเสนอเป็นอย่างมากก็คงจะเป็นเรื่องของรูปภาพ
เพราะว่าไทยรัฐเราก็มีคลัง รูปภาพคลังข้อมูลตรงนี้อยู่
ช่างภาพบางท่านเนี่ยอาจจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วด้วยนะครับ
ก็เป็นรูปภาพในคลังข้อมูลของเราก็เอามาตีพิมพ์ในครั้งนี้
ต้องบอกว่าตื่นเต้นแล้วก็กังวล
กังวลว่าจะผิดพลาดหรือว่าไม่สมบูรณ์ไม่เรียบร้อย
เชื่อว่าด้วยความทุ่มเทของทีมงานทุกคนทุกฝ่าย

เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นหนังสือพิมพ์แต่มันเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์
แล้วก็เหมือนถวายงานอีกครั้งหนึ่ง
ที่เราชาวไทยด้วยความที่เรารักท่านมาก
จะได้ทำผลงานชิ้นนี้ออกมาเพื่อเทิดทูนเทิดพระเกียรติให้สมศักดิ์ศรี
แล้วก็ หนังสือ บันทึกประวัติศาสตร์เล่มนี้เนี่ย
มันไม่ใช่แค่เฉพาะของคนไทยรัฐ
แต่ต้องบอกว่าเป็นของคนไทยทั้งประเทศ
ย้อนไปวันเมื่อวันที่สิบสามนะครับ
วันนั้นก็อยู่ที่สำนักงานที่ออฟฟิศนี่แหละครับ
ก็ คอยติดตามข่าวสารมีแถลงการออกมา
ก็ ต้องวิ่งสั่งงานแล้วก็ make sure ว่าทุกอย่าง

ก็ต้องรายงานข่าวให้ประชาชนทราบ

ก็ซึมแล้วแหละก็เรียกว่าซึมแล้ว
หลายส่วนที่เราจะต้องสั่งงานเราก็ต้องดูว่าให้ทีวีพร้อมไหม
ทุกครั้งที่เกิดเหตุใหญ่
เว็บไซต์เราก็จะคนจะเข้ามาดูกันเยอะมาก
ก็ต้องเตรียมความพร้อมของเรื่องทั้งระบบแล้วก็เรื่อง คอนเทนต์ต่าง

ต้องคอยประสานกับผู้ใหญ่ว่าอันไหนควรอันไหนไม่ได้อันไหนได้ไม่ได้
ตอนที่ได้ฟังแถลงการยังไม่ได้ร้องไห้
พอได้กลับบ้านก็สักตีสองได้
พอไปนอนน้ำตามันก็ไหล
ร้องไห้ด้วยความรู้สึก สูญเสีย
แล้วก็ตกใจใจหายนะครับ

แล้วก็ไม่อยากให้มันมาถึง
ในหลวงในราชการที่เก้าคืออะไรสำหรับผม
คิดว่าท่านเป็นต้นแบบเป็นแบบอย่าง

เป็นตัวอย่างแบบอย่างที่ดีที่สุดยอดสำหรับคนไทยทั้งประเทศ
เพราะว่าหลายเหตุการณ์ที่ผ่านมา
ถ้าถ้าไม่มีพระองค์ท่าน

เดินหน้าไปลำบากจนมาถึงทุกวันนี้
เพราะพระองค์ท่านเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ

ไม่ว่าท่านจะจากเราไปแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็ตาม
กี่ปีกี่ปีผ่านไปยึดมั่นในคำสอนแล้วก็เป็นคนดีของสังคม
เป็นคนช่วยกัน คนต้องช่วยกันที่จะ พาประเทศไทยไปข้างหน้าและก้าวหน้า
ผมว่าสิ่งที่ท่านอยากจะเห็นมากที่สุดก็คือประชาชนคนไทยทั้งหมดรักกัน
ท่านจะจากเราไปแล้วไม่ว่าจะนานเท่าไหร่ก็เป็นคนดีของสังคม